ที่กาลสินนี่ก็ระทึกเลยคุณผู้ชม
แล้วเกิดขึ้นในธนาคารของห้างดังเลยนะ
จะไปเบิกเงินแต่ว่าบัญชีที่เข้ามา
ไม่ใช่บัญชีเขาเองบัญชีของคุณแม่เขาอ่า
เอาสมุดบัญชีมาเอาบัตรประจำตัวประชาชนมา
ยื่นให้พนักงานขอถอนเงินสามหมื่นครับ
พนักงานไม่ให้โมโหคลั่งเลยฮะ
พี่พี่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาหรือยัง
เอามัน เอามัน เอามัน
นั่นไงออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ้าวอ้าวอุ้ย
อ๋อ

อ้าวอ้าว

อุ๊ย

ตาย น้ำมัน ไม่น้ำเปล่า

เข้าไปอยู่ตรงห้องตรงนั้นที่รองรับบริการลูกค้า
ถือเข้าไปลึกแล้วนะเออแล้วที่มันน่าห่วงคือตอนบุกเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ต้องช่วยพนักงานของธนาคารออกมาด้วย แล้วก็ต้องคุมตัวชายที่กำลังคลั่งอยู่แล้วดูดิ ใช่
โอ้โหฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปแต่เขาก็สู้อะ เนี่ยเนี่ยช่วยออกมาได้ละ ออกมา ก่อนออกมาก่อน เออออกมาก่อนออกมา ก่อน อ๋อตรงนี้คือถ้าเกิดเขาเรียกกันเขาเรียกเคาน์เตอร์เตี้ย พนักงานที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยใช่ใช่เออ อ๋อเหรอ อ๋อ แต่สักพักหนึ่งคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ต่อสู้ขัดขืนการจับกุมของตำรวจเนี่ยชายคลั่งคนนั้นเหนื่อยเหนื่อยทำไงอะหยิบขวดน้ำ ดื่มก่อนแล้วก็เทราดตัวคนข้างนอกที่เชียร์อยู่ที่ถ่ายอยู่นึกว่าราดน้ำมันจะจุดไฟเผาตัวเองอะ
เป็นแค่น้ำเปล่าจนตำรวจสบโอกาสก็บุกเข้าไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้
ก็ล็อกตัว จับกดลงกับพื้นได้ครับแล้วก็เอาใส่กุญแจมือเลยชาวบ้านก็โล่งใจ
โอ้โหนี่จากแบงค์อื่นนะลูกค้าแบงค์อื่นก็ต้องออกมาดูกันอะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ธนาคารนี้เป็นสาขาของห้างดังตรงถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองกาลสินครับ
พนักงานก็เล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาติดต่อจะขอถอนเงิน
จากบัญชีของคุณแม่เขาอีกทีนึง สองสามหมื่นบาท สิ่งที่เขาเตรียมมา
แล้วก็ของตัวเองด้วยยื่นให้กับพนักงานครับแต่พนักงานเนี่ย
สังเกตว่าลูกค้าคนนี้พูดจาวกไปวนมา และการถอนเงินผ่าน
สมุดบัญชีมันทำแทนกันไม่ได้ พนักงานก็เลยปฏิเสธ
ครับผู้ชายคนนี้ก็เลยคลั่งขึ้นมาโมโหขึ้นมาเอ้าเขา
เตรียมมีดมาด้วยนะควักมีดออกมา วางโต๊ะเลยขู่พนักงาน
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง อื่นไป ดิ จะถอนไม่ถอน เออแล้วพอพนักงานไม่ให้ถอนเขาก็เลยโวยวายแบบนี้ครับ

ตำรวจคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักและดำเนินคดีหลายข้อหา
ทั้งทำลายทรัพย์สินและก็ข่มขู่โดยใช้อาวุธครับ
โอ้โหพนักงานธนาคารนี่นะต่อให้ไม่ใช่เรื่องของการการชิงทรัพย์นะ
แบบนี้น้ำแข็งอย่างนี้ก็ขวัญเสียแล้วนะ
ขวัญเสือไปอีกหลายวันเลยเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยพี่ผู้หญิงเนี่ยโอ้โห